อดีตตำรวจที่หายออกจากบ้านไปสามวัน
แล้วสุดท้ายพบเสียชีวิตปริศนากลางไร่อ้อยค่ะ

ก็คือลักษณะคล้ายกับถูกทรมานนะคะ
มีการเทน้ำมันเครื่องกรอกปาก
มีแผลคล้ายถูกตีด้วยของแข็งที่ใบหน้า
แล้วก็ข้างหลังมือถูก
มีมือมีรอยถลอกคล้ายกับถูกมัด

น่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับแก๊งยาเสพติด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกเคยติดยา

แล้วก็ออกราชการมาได้ห้าปีแล้วนะคะ
วันนี้ที่สพสะโบดค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยสามคน
คือในมิตรในหมูกับในจุก
ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลสะโบดนี่แหละมาตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ
ซึ่งในจุกเนี่ยนะคะบอกว่า
ตำรวจเรียกสอบถามเขาว่ารู้จักกับผู้ตายไหม
เขาก็ให้การไปว่าไม่รู้จักเคยแต่เห็นหน้านะคะมา ลักตัดต้นไม้ในไร่เขา
ส่วนตำรวจ พุ่งเป้ามาที่ผู้ติดยาเสพติดในจุด
จุกบอกเขาไม่ได้เสพยามีแต่กินเหล้า
นะคะเอาไปฟังในจุกให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ไม่รู้จัก เคยไปเจอเที่ยวนึงมารักษา
โอ้ที่คะแนนไล่อะ

พอมันย้อนกลับมาตัดทีหลังอีก

ไม่รู้เห็นการตายของมัน

พ่อผมไม่เคยออกจากบ้านมาเป็นสิบวันแล้ว
เช้าขึ้นมาก็ไปแต่บ้านเท่าแก่เขาปุ๋ยเขาปุ๋ย
ก็แล้วเขาเอาอะไรตรวจเดียวโมง
อันนี้ก็คือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะคะ
ที่ตำรวจเอาเชิญมาสอบปากคำ
ส่วนอีกคนนึงวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์ก็คือคุณสุมิตรา

เธอไม่สงสัยว่าเป็นการฆาตกรรม

ที่เป็นผลชนสูตรจากแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
บอกว่าเสียชีวิตจากเลือดออกในสมอง

เพราะก่อนหน้านี้สามีเป็นโรคความดันอยู่แล้ว

ก็เลยไม่ติดใจและอยากแก้ข่าวด้วย

ค่ะ เขาเป็นความดันอยู่แล้วค่ะเป็นเส้นโลหิต

ก็นานนานเป็นปีแล้วค่ะ
แต่เขาไม่ได้ไปซื้อยาไม่ได้กินยา

เขาเป็นโรคประจำตัว
เสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวไม่ใช่ฆาตกรรมอะไรค่ะ
ส่วนภรรยาไม่ได้ติดใจว่าจะเป็นการฆาตกรรม
เพราะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่แม่เนี่ยยังไม่เชื่อค่ะ
ยังคาใจเพราะตอนที่ไปเจอศพเนี่ยแม่บอกว่าร่างกายลูกมีแผล
ที่มือที่หลังที่หัวเข่ามีน้ำมันกรอกปากอยู่ด้วย
แล้วมีชิ้นเนื้อที่เล็บที่จะต้องเอาเข้าแล็บรอผลนานถึงสามเดือน
เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นี้ที่จะชาปนกิจศพเนี่ยจะชะลอออกไปก่อน
แล้วจะขอความช่วยเหลือไปที่กันจอมพลังด้วย
อยากทราบความกระจ่างของคดีนี้ค่ะ

มดกัดมันค้านกับความจริงฉันจะขอให้ช่วยเหลือฉันให้กันจอมพลังมาช่วย เอาเอา เร็วๆจ้าเพราะว่าน้ำมันพิษ หมอหาว่ามดกัดนั้นโน่นสามเดือนโน่นไอ้อย่าง ที่ว่า ที่ว่าติดเลมีอะไรพูดได้ เลยนะมีอะไรพูดได้เลยนะ็บมันสามเดือนโน่นถึงจะ รู้ถึงจะรู้ผล
เพราะว่าไม่มีไม่มีไอ้เรื่องเครื่องมือดู

ไปที่ใหม่มิติอะไรก็ไม่รู้

ไม่เชื่อแม่ไม่เชื่อหรอกแม่
จะให้ลูกแม่ตายที่แม่ไม่ยอมเหมือนคนเนี้ย